การเมืองวงเล่า เล่าเรื่องการเมือง ทุกวงใน สไตล์คนขี้เมาท์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองวงเล่า
รายการการเมืองที่จะมาเล่าการเมืองนะครับแบบคุกวงในนะครับ
พร้อมกับ เอ่อ ระหว่างนี้ถ้าท่านผู้ฟัง เอ่อ เรียกว่าฟังอยู่นะฮะ ก็สามารถที่จะหยิบเครื่องดื่มมาชนแก้วไปกับพวกเราได้นะครับ
เราก็ต้องการจะสร้างบรรยากาศของการคุยบทสนทนาทางการเมืองที่เป็นกันเองนะครับ
ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมถาณัชปกรณ์นามเมืองนะครับ
แล้วก็อย่าง ที่พูดไปใน ครั้งที่แล้วนะครับว่าทุกครั้งของการพูดคุยกันเนี่ย
ผมก็จะชวน มิตรสหายของผมนะครับมาตั้งวงเล่าเรื่องกันนะครับ
โดย episode นี้นะครับเป็น episode ที่สองเนี่ย
ก็ เชิญเรียกว่าเป็น หนึ่งในผู้ที่ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดนะครับ
เรียกว่าอะไรเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการทั้งจับตาการเมืองและจับตากฎหมายนะครับ

วันนี้ก็เป็นวงเล่าที่เก่งพอสมควรเลย
คราวที่แล้วทุกคนก็ก็เก่งๆตื่นเต้นเหมือนกันฮะ อ๋อ
คราวนี้ก็เอ่อชวนพี่ฮาร์ดมาคิดว่า
ทีนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันครับพี่ฮาร์ดก็คือว
ตอนนี้มันจะมีระบบเลือกตั้งใหม่
และเราก็เห็นว่า พรรคการเมืองเนี่ยทยอยทั้งปรับตัวทั้งหาเสียงด้วย
คือจริงๆเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เข้าเฟส
นะครับ แล้วกกต.ก็มีออกระเบียบต่างๆมาที่เกี่ยวกับการหาเสียง
แล้วเราก็เห็นว่า พรรคการเมืองเนี่ยก็ปรับตัวมากขึ้น
ทีนี้ คราวที่แล้วครับที่คุยกับทั้งคุณจรแล้วก็น้องแรปเตอร์เนี่ย
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เจาะจงไปที่ความอยู่รอดของพลเอกประยุทธ์หรือพลังประชารัฐโดยตรง
แต่ว่าจะพูดถึงภาพรวมนะครับของสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป
คือเราอาจจะต้องพูดเรื่องระบบเลือกตั้งกันนิดหน่อย ครับ อ่าครับครับ
ซึ่ง เอ่อ ผมเองเนี่ยนะครับแม้ว่าจะจบรัฐศาสตร์เนี่ยแต่ก็บอกตรงๆไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องระบบเลือกตั้งมาก
แต่ว่าโชคดีมากครับ ที่มีอาจารย์ประจักษ์ก้องกิรติ
อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องระบบเลือกตั้ง

เป็นเพื่อนคู่คิดอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เอ่ออาจารย์ประจักษ์เนี่ยเขาก็พูดให้ฟังว่าระบบเลือกตั้งใหญ่ๆเนี่ยมันมีอยู่สองรูปแบบนะครับ
ทีเนี้ย ในอดีตผมเข้าใจว่าก่อนมีรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยเรา เป็น แบบแบ่งเขตเสียงข้างมาก อ่า ใช่ครับ เป็น ใช่
หลักๆมันจะเป็นแบบพวงครับถาคือหมายถึงว่า เขตหนึ่งเนี้ย อ่า
เขตหนึ่งมันอาจจะมีสักสามคน แล้วสามคนแข่งกันใครได้หนึ่งสองสามเข้า ครับ
อะไรเงี้ย เออ ใช่แบ่งเขตแต่เป็นเขตแบบพวงอะไรเงี้ยครับอืม ใครได้อันดับ ต้น ๆอ่า ครับ
ทีเนี้ยผมเข้าใจว่าหลัง สี่สิบ เนี่ยมันก็เกิดระบบเลือกตั้งแบบ ใหม่ซึ่งอ่า ใช่
ซึ่ง เอ่อ อาจารย์ประจักษ์เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดเรา แยกก่อน
เราแยกว่า มีสอง สองระบบคือแบบแบ่งเขตเสียงข้างมากกับ ระบบสัดส่วนเนี่ย อืมอืมครับ ใช่ ใช่
ใช่ คือ แต่ละระบบเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียนะครับ
อ่า มัน มีข้อดี ข้อเสีย ก็เลยเอามา ผสมกันเพื่อ ที่จะเอาข้อดีของทั้งสองระบบมาทั้ง คู่ อ่า ใช่ไหมเออ อืมอ่า
ก็คือว่าสสเขตถ้าเป็นระบบแบ่งเขตเสียงข้างมากเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแทนของเขต
ตัวแทนของเขตใช่ ใช่ ใช่ อ่าแต่ถ้า ระบบ สัดส่วนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแทนของผลประโยชน์อุดมการณ์นโยบาย ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ภาพการเมืองก็จะใหญ่กว่า แค่เรื่องพื้นที่อย่างเดียว ครับ
ครับทีนี้มันก็น่าสนใจอย่างหนึ่งในสิ่งที่อาจารย์ประจักษ์เล่าเล่าให้ฟังผ่านงานเขียนของ อาจารย์ประจักษ์เนี่ยครับ อืม
ก็คือว่า ทีนี้โลกมันก็มีวิวัฒนาการเรื่องระบบเลือกตั้งมา เป็นสองแบบ อ่า ใช่ใช่
อ่าเรียกหรือว่าเป็นระบบ สี่สิบ ที่เราใช้ตอน สี่สิบ แล้วกัน อ่าระบบสี่สิบ
มันมาจาก รัฐธรรมนูญสี่สิบของไทยอ่าเป็น ระบบที่ที่ที่ใช้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ใช่

ก็คือเอาระบบแบ่งเขตเสียงข้างมาก

แต่สัดส่วนของสสแบบแบ่งเขตจะเยอะกว่าเป็นหลัก

เมื่อก่อนกกตเขาจะจะรณรงค์เลือกตั้งใช่ไหม
เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ใช่ไหม

ใบชอบคนไหนก็เลือก

ก็จะได้สสแบบสองประเภท สองประเภทใช่ใช่

คือเอาสสแบบแบ่งเขตเป็นหลัก
แต่อันเนี้ยมันเอาระบบสัดส่วนมาเป็นหลัก
ก็คือเอาตัวสัดส่วนมา
คำนวณจำนวนสสทั้งหมด

ความน่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่า

มีระบบเลือกตั้งแบบผสมสองแบบ สอง

มันผ่าเหล่าผ่ากอ มาอีกอันหนึ่ง

ที่ใช้กันในการเลือกตั้งปีหกสอง

อ้ของคุณมีชัยเนี่ย ตามการเลือกตั้งจัดใบเดียวเลย

แต่ว่าเท่ากับว่าถ้าเลือกคนไหน

แต่ของคุณมีชัยเนี่ยรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยเลือกคนที่รักไม่ชอบพรรคก็ต้อง
ใต้ระบบเลือกตั้งหกสองแต่ว่าเข้าใจว่าปัจจุบันก็เปลี่ยนแล้ว

อยากให้พี่ฮาร์ดช่วยเล่าครับว่า

มันส่งผลทางการเมืองยังไงบ้างครับ
อธิบายก่อนกันนะระบบเลือกตั้งหกสิบเนี่ยก็คือตามรัฐธรรมนูญหก

มันใช้ครั้งแรกในการเลือกตั้งปี
หกสอง เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังฟังอยู่ หกศูนย์หกสอง เนี่ยให้คิดว่าระบบมีชัย

ครับทีนี้เนี่ยเอ่อถาพูดถึงอาจารย์ประจักษ์
เรื่องว่าเขาแบ่งระบบเลือกตั้งหลักๆเป็นสองอันยังไงใช่ไหม
ทีนี้ก่อนจะเข้าของคุณมีชัยเนี่ยผมขอแถมอีกนิดนึง

คือคือการออกแบบระบบเลือกตั้งเนี่ยมันก็มี
เขาก็วิวัฒนาการมากันเยอะแยะใช่ไหมว่าระบบไหนดีกับประเทศไหน
ปัญหาสำคัญของของระบบเลือกตั้งเนี่ย
ระบบเลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องมือในการเข้าสู่อำนาจใช่ไหม
คือใครอยากจะ มีอำนาจก็จะสรรหาวิธีที่ตัวเองเข้าสู่อำนาจได้
แต่หัวใจสำคัญของระบบเลือกตั้งจริงๆเนี่ยมันคือกระบวนการ

คือคือมันไม่ใช่แค่แค่เลือกตั้งช่วงชิงอำนาจ
แต่มันคือ เอ้า คนนี้ก็อยากได้นโยบายนี้ คนนี้ก็อยากได้คนนี้เป็นผู้นำ
คนนี้ก็อยากจะทำนั่นทำนี่ตกลงกันไม่ได้
ถ้าเมื่อก่อนก็ต้อง ยิงยิงกันอ่า ยิงกันเอาพวกมารุมกัน ยิงกัน อ่า
แต่ การเลือกตั้งมันเกิดมามาเพื่อสิ่งเนี้ย
เออเพื่อว่าเฮ้ยใครที่จะเข้าไปมีอำนาจในการอ่า คือความขัดแย้งมันต้องมาจบที่การเลือกตั้ง
และใครที่จะคนเข้าไปมีอำนาจในการ จะส่งมอบนโยบายไหนอะไรยังไง
ก็ต้องผ่านเสียงส่วนใหญ่ที่ที่คนส่วนใหญ่รับรองใช่ไหมครับ
ทีนี้เลือกตั้งเลือกตั้งแบบไหนเหมาะกับ สังคมแบบไหนเหมาะกับประเทศแบบไหน
หัวใจสำคัญของการออกแบบระบบเลือกตั้งก็คือที่อาจารย์ประจักษ์บอกคือว่า
โจทย์โจทย์ของแต่ละประเทศในการออกแบบระบบเลือกตั้งคืออะไรใช่ไหม
อันนี้คือหัวใจสำคัญเออคือถ้าเรารู้ว่าโจทย์ของการออกแบบระบบเลือกตั้ง
อันนั้นคืออะไรเนี่ยเราก็จะตอบได้ว่าไอ้ระบบเลือกนั้นมันเหมาะกับประเทศเราไหม
ย้อนกลับไป สี่สิบ ทำไมเขาถึงเอาระบบคู่ขนาน เข้ามาใช่ไหม
ระบบอะเอาเขตมาสี่ร้อยเอาบัญชีรายชื่ออีกร้อยหนึ่งซึ่งซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยก่อนหน้านั้น หลาย
สวัสดิ์นี่คือเป็น แบ่งเขตล้วนเลยทำไมถึง เอาระบบนี้มาโจทย์ของการเลือกตั้ง สี่สิบ ก็คือการความต้องการที่จะแก้ปัญหาระบบการเมือง เก่า

เขาก็เลยคิดระบบนี้ขึ้นมาเพื่อทำเพื่อให้เกิดแบบอะเพื่อผู้แทนพื้นที่พรรคที่สามารถสร้าง การเมืองในระดับชาติได้ นโยบายในระดับชาติได้ครับ
จนเราก็เห็นว่าครั้งแรกมันก็ประสบความสำเร็จเลย
ได้พรรคไทยรักไทยได้คุณทักษิณมามันตอบโจทย์ทุกอย่าง
ก็ ครับ อืม แต่ว่า ฟังพี่ฮาร์ดเนี่ยมันน่า สนใจอย่างหนึ่งว่า
คืออย่างผมเนี่ยถือว่าเป็นยุคเปลี่ยนผ่าน
ครับ อ่า หลัง สี่สิบ คือการเมืองก่อน สี่ สิบ กับหลัง สี่สิบ เนี่ย
ผมพบว่าการเมืองยุคนี้คน รุ่นใหม่จะจำชื่อพรรคการเมือง อืม

เขาจะเรียกสสกลุ่มปากน้ำสสกลุ่มวังน้ำยม
คือเนี้ยมันสะท้อนความเป็นก๊วนก่อน สี่สิบ
แต่ว่าพอมาคนลุกยุคหลัง สี่สิบ เนี่ยที่มันเป็นระบบเลือกตั้งแบบแบบผสมแล้วเนี่ย
มันกลายเป็นว่าพรรคการเมืองมันเริ่มมีที่ทางที่ชัดเจนมาก

สุดท้ายคือระบบนี้มันต้องการถามผู้ก็คือ
สุดท้ายก๊วนต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
มันเข้าพอเข้ามาในระบบการเมืองระบบเลือกตั้งระบบการเมืองแบบนี้ปั๊บเนี่ย
มันก็ต้องคือแต่ละก๊วนมีพื้นที่ของตัวเอง
พูดง่ายบ้านใหญ่เจ้าพ่อปากน้ำเจ้าวังน้ำยมวัง
ครับ กลายเป็นว่าต้องมานั่งคุยกันแล้วคิดนโยบาย
ดับ ชาติ อืม ในระดับชาติที่มันจะต้องส่งผลในวงกว้างไม่ใช่เข้ามาแค่ จะดึงผลประโยชน์กันอะเออ อันนี้ แค่ ตัวแทนของกลุ่มอ่าอ่า
อันนี้คือโจทย์ของการออกแบบปี สี่ สิบ ทีนี้สี่ ศูนย์ครับ
ประเทศไทยการเลือกตั้งนี่ตั้งแต่สี่สิบนะมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนตลอด
ทีนี้ของ หกสิบนี่โจทย์คือมันคืออะไร
รัฐธรรมนูญหกสิบมันเกิดมาจากการรัฐประหารปีห้าเจ็ดใช่ไหมฮะ

คสชตั้งคุณมีชัยขึ้นมา
มันมีหลายกระบวนการกว่าจะมาถึงคุณมีชัย

คุณมีชัยก็ออกแบบระบบเลือกตั้งขึ้นมาใหม่

แกต้องการที่จะหนึ่งคือไม่เสี่ยงทุกคะแนนตกน้ำอะ

ระบบปัญหาของรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยมันคือ
มันทำให้เอ่อไม่สะท้อนเสียงของประชาชนนะ
โหวตโหวตไปแล้วสมมติว่าแบ่งเขตเนี่ย
สมมติว่าที่หนึ่งที่หนึ่งสองหมื่น
ที่สองหมื่นแปดเนี่ยหมื่นแปดนี่หายไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือ คือพยายามอ่า คือ
คือ สมมติว่าแบ่งแบ่งเขตเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยกข้อดีของมันมา อ่า
สมมุติว่าคนแรกได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
คนที่สองได้สามสิบ คนที่สามได้สามสิบเนี่ย
มันกลายว่าคนที่ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะการเลือกตั้งนั้น
แต่เสียงข้างมากคืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหายไปเลยจากจากแบ่งเขต

แต่ว่าโจทย์จริงๆของคุณมีชัยคืออะไร
โอเคเขาอาจจะบอกว่าต้องการให้ อ่า อ่า การเมือง
ไม่ไม่ให้มีพรรคไหนผูกขาดเกินไปให้
ต้องการให้เสียงของประชาชนมีความหมาย
แต่ว่าถ้าเราดูจริงๆเนี่ยโจทย์ของของเขาคืออะไร
โจทย์ของเขาก็อาจจะต้องย้อนไปที่รัฐประหาร
การรัฐประหารที่มันเสียของ จนต้องมารัฐประหารใหม่

พยายามจัดการยุบพรรค ไทยรักไทยเพื่อไม่ให้คนแบบคุณทักษิณ ใช่

จนต้องมารัฐประหารปีห้าเจ็ดอีก

สุดท้ายมันก็เลยออกมาเป็นระบบเลือกตั้งที่เราเห็น
ก็คือว่าไอ้ระบบแบบคุณมีชัย
ก็คือว่า มันจะทำให้ไม่ไม่สามารถเอ่อเกิดเกิดรัฐบาลเสียงข้างมากได้อะ
จะ ไม่มีใครได้ครองเสียงเกินกึ่งหนึ่ง คือใช่ใช่
สสมีห้า ห้าร้อย ยากมากที่จะมีพรรคไหนได้สสเกินสองร้อยห้าสิบคน
คือแน่นอนหมายความว่าการไม่ได้สสเกินกึ่งหนึ่งเนี่ย

เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าไม่เกินสองร้อยสิบอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่
มีมีโอกาสหลุด มีโอกาสหลุดอ่า

อันที่สองคือว่าจะไม่มีพรรคไหนมีคะแนนเสียงมากกว่าสวสองร้อยห้าสิบคนได้
พูดง่ายว่า ไอ้ระบบเลือกตั้งแบบคุณมีชัย

หกศูนย์หกสอง เนี่ย ก็คือเมื่อกี้พี่ฮาร์ดพูดมา keyword หนึ่งก็คือว่า
ต้องการไม่ให้มีใครครองเสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่ง ใช่ไหมครับสอง ใช่ใช่
คือ ต้องการไม่ให้มีใครมีเสียงเกินสว ใช่สองร้อยห้าสิบคน
อ่าสองร้อยสิบคนนี่เกินครึ่งของ อ่าของสภาพอดี ของสภาพอดี
แล้ว ทำไมถึงต้องไม่เกินสวเราอาจจะรู้กันอยู่
สวในช่วง ห้าปีแรกเลือก นายกรัฐมนตรีได้ ห้าปีแรก เลือกนายกได้ อืม
ถ้ารัฐบาลไหนเนี่ยที่คุมสวได้เนี่ยขออีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกเสียงก็เป็นนายกได้แล้ว

พูดง่ายคือโจทย์นี้คือว่าเพื่อให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้
เพื่อให้คสช.ยังสืบทอดอำนาจต่อไปได้หลังจากมีการเลือกตั้ง
คือผมผมผมมองว่าโจทย์คือโจทย์นี้อ่าแล้วก็ทำสำเร็จใช่ไหมครับ ครับ
คือก่อนมาคุยกับพี่ฮาร์ดเนี่ยครับ ก็ ก็เพิ่งคิดได้ว่า อืมอืม อืม
เฮ้ยจริงๆเนี่ยระบบ หกสิบเนี่ยของคุณมีชัยเนี่ย
สิ่งที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่ามันมีบัตรเลือกตั้งใบเดียวโดยเอาคะแนนจากสสเขตเป็นหลัก นะครับซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยมันเอามา เรียกอะไรอุดจุดอ่อนของเอ่อพรรคพลังประชารัฐคือพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่สามารถ
สู้กับพรรคการเมืองอื่นๆได้โดยเฉพาะ พรรคเพื่อไทยได้
สมัยนี้ยิ่งเห็นได้ชัดว่าคนคิดถึงคุณทักษิณมาก

เพราะฉะนั้นการที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยซึ่งยังไม่มีผลงานเลยเนี่ย
จะมาชนะใจประชาชนเนี่ยมันยาก
หนึ่งนโยบายคุณก็ไม่ชัด
ใช่ไหมครับแม้ว่าเขาจะมีแถลงนโยบายแต่ว่า
คุณเป็นพรรคเกิดใหม่อะนโยบายคุณก็ไม่ชัด
เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้คุณได้เสียงข้างมากที่สุดก็คือ
คุณเอาคะแนนของสสที่คุณไปดูดมา

นี่ก็เป็นเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่
ที่เรียกว่าสนับสนุนการสืบทอดอำนาจ ใช่

เขาดึงคือถ้าไม่ถ้าไม่ดึงสสเนี่ย

ลายเป็นพรรคลำดับที่สองอย่างพลังประชารัฐตั้งได้เนี่ยแหละครับ
คือคือเราเห็นอยู่ว่าเออ คือมันมีโจทย์ที่ โจทย์ก็คือทำไงก็ได้
ให้พลเอกประยุทธ์ไปต่อหลังการเลือกตั้งให้ได้ ใช่ใช่ใช่ใช่
และและอีกอันหนึ่งคือทำให้ไม่เกิดพรรคขนาดใหญ่
เราก็จะเห็นว่าการเลือกตั้งปี หกสอง มันก็ทำให้
พรรคเพื่อไทย อยู่ด้วยกันไม่ได้อะ เอ อ่า
มันต้องมัน สุดท้ายมันต้องแตกพรรค ใช่ ต้องแตกครับ ครับ
จกแบงค์พันอะไรที่เขาเขาว่ากันนะฮะ ครับ ทีนี้ ฟังดูอะครับ
พี่ฮาร์ดระบบคุณมีชัยหรือระบบ หกสิบ เนี่ย
มันก็สร้างความได้เปรียบให้พลังประชารัฐอย่างมากเลย
แล้วทำไม เลือกที่จะเปลี่ยน
มันเราพอ จะประเมินได้ไหมครับ เออเออใช่คือ
การแก้รัฐธรรมนูญเมืองไทยนี่ยากมากใช่ไหมล่ะครับ
เราติดตามมาเนี่ย แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แก้ได้ อ่า ใช่ใช่

แล้วโอเคสวเห็นด้วยก็คือจบใช่ไหม
คือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย
กำลังเป็นเลขาธิการพรรคมีบทบาททางการเมืองมาก
เราจำได้ว่าตอนนั้นพลังประชารัฐเนี่ยค่อนข้างที่จะ

ตอนที่คุณธรรมนัสอยู่อะเออ นั่น

อาจจะต้องการ
ตัดก้าวไกลอนาคตใหม่ไปด้วยตอนนั้น
เพราะว่าถ้าบัญชีรายชื่อเยอะเนี่ย
พรรคนี้อันตรายพรรคนี้เป็นภัยคุกคามใช่ ไหม คือ
คือไอ้ระบบเก่าเนี่ยสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายคือการเติบโตของพรรคอนาคตใหม่
ทำให้ สุดท้ายเนี่ยก็คือตกตกหลุมพรางตัวเองไป
ก็เลยแก้เกมใหม่ว่าหนึ่งก็คือ ฉันอยากจะเป็นพรรคที่ใหญ่ขึ้น
สองคือฉันมีจุดแข็งจากสสเขตอยู่แล้ว
เพราะนั้นฉันเลยเปลี่ยนระบบเลือกตั้งเป็นระบบ สี่ศูนย์

ทีนี้ พอระบบเลือกตั้งมันเปลี่ยนครับพี่ฮาร์ด
พรรคอื่นๆเป็นยังไงครับ ปรับปรับตัวกันยังไงบ้างเรา
เราพอจะมอง เห็นอะไรจากการ ปรับตัวไหมครับ อ่า
คือเอาพลังประชารัฐก่อนก็ได้ครับพี่ฮัท
ผมไม่แน่ใจว่าเขาประเมินสถานการณ์พลาดอีกหรือเปล่า
ระบบเลือกตั้งคุณมีชัยเนี่ยมันทำให้เขา มาจริง
แต่มันไม่รองรับการเติบโตของเขา
ใช่ไหมครับ นี่ เขาก็เลย เปลี่ยนเป็นระบบเลือกตั้ง สี่ ใช่ใช่ใช่เป็น ว่าการ โต
กลับไปใช้ สี่สิบ นะครับ กลับไปใกล้เคียงแล้วกันไม่เหมือนทั้งหมด
ใกล้เคียงกับระบบเลือกตั้ง สี่สิบ เนี่ย อืม
แต่เอาจริงๆ สภาพเขาตอนนี้จะรอดไหมครับ
คือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งถ้าถ้าท่านผู้ฟังติดตามการเมืองเนี่ย
เราจะเห็นว่า จากความขัดแย้งที่เรียกว่ากบฏพลังประชารัฐเนี่ย
พรรคพลังประชารัฐที่ดูจะ มีแสงเรืองรองในตัวเองเนี่ย ใช่ใช่ใช่
และยิ่งตอน พลเอกประยุทธ์โดนสั่งยุติ ง นงน
ปฏิบัติ หน้าที่เนี่ยโอ้ โหผมว่ากระแสมันดาวลง เรื่อยๆ เรื่อย โอ้โหใช่ ดาวเลย ใช่ ใช่ใช่แล้วแล้ว
เราก็เขาก็วิเคราะห์กันหลายอย่างนะ
กลายเป็นว่าพรรคที่จะเสียเปรียบและลำบากที่สุดเนี่ย

พูดถึงการเลื่อนไหลของพรรคพลังประชารัฐก่อน
คือหนึ่งที่เราเห็นแน่ๆก็คือสร้างอนาคตไทย
ใช่ไหมฮะก็คือเดิมเนี่ยมีคุณ อุตมะคุณสนธิรัตน์
เป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มก่อตั้งเนี่ย นะครับ
ย้ายออก คือถูกถูก กดดันให้ออก อ่าแล้ว ก็ออกมาตั้ง อ่าสร้างอนาคตไทยครับใช่ใช่ถูกกฎหมายออก อืม
แล้วก็จุดยืนที่น่าตกใจก็คือว่า
เขาประกาศอย่างแข็งขันมากว่าจะไม่จะไม่เอาพลเอกประยุทธ์ละ

นี่ก็เรียกว่าเป็น เลือดเลือดออกครั้งแรกของพลังประชารัฐใช่ไหมครับเออ
แล้วก็มาเลือดออกรอบที่สองก็คือ คุณธรรมนัส
พรรคพลังประชารัฐตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างจาก
ถ้าย้อนกลับไปในอดีตสักหน่อยก็ได้อะใกล้ๆก็ได้ครับยุค
ยุบพรรคพรรคสามัคคีธรรมช่วง รัฐประหารสามสี่ใช่ไหม
เลือกตั้งปีสามห้าก่อนเหตุการณ์พฤษภาสามห้าเนี่ย
ก็พรรคทหารก็อยากจะสืบทอดอำนาจเหมือนกัน

ไปดูดสสมาดูดแบบเจ้าพ่อ บ้านใหญ่มาอยู่กับตัวเอง
ตั้งพรรคสามัคคีธรรม ชนะเลือกตั้ง

ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า สุดท้าย โอเค
เอาคุณสุจินดา มาเป็นนายกใช่ไหม

ถูกเกิดการพฤษภาสามห้าแล้วก็ปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาล
สุดท้าย พรรคก็ไปต่อไม่ได้ในการเลือกตั้งสมัยถัดไป
คือสุดท้ายพรรคยังอยู่นะแต่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่
เป็นพรรคเทิดไทย ชื่อไปคล้ายๆกับพรรคการเมืองที่เพิ่งตั้งใหม่
ในในในตอนนี้เหมือนกันก็คือพรรคที่คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์เนี่ยหรือคุณ แลมโบอีสานเนี่ย

คือเป็นพรรคเฉพาะกิจอะพรรคทหารเป็นพรรคเฉพาะกิจ
คือเป็นพรรครวมตัวกันเพื่อเพื่อที่จะ สืบทอดอำนาจอะ
คือมันได้แค่สมัยเดียวคือผมคิดว่ามันมีคำพูดของคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภ
แกเพิ่งให้สัมภาษณ์ผมคิดว่าสำคัญเลย
แกอยู่การเมืองมานานแกก็แกก็บอกว่า
เลือกตั้งสมัยหน้า จับตั้งจัดตั้งรัฐบาลกับใครเนี่ยอย่าง
ยังยังบอกไม่ได้หรอกแต่ว่าโจทย์ครั้งหน้าคือเรื่องเศรษฐกิจ
แล้วไอ้โจทย์ครั้งที่แล้วเนี่ยมันคือช่วงเปลี่ยนผ่าน
เพราะนั้นโจทย์ครั้งที่แล้วเนี่ยปีหกสองเนี่ย
คือเราจะเปลี่ยนผ่านการเมืองยังไง
เออการร่วมกับรัฐบาลประยุทธ์ในตอนนั้นก็คือ

อ่าเพราะฉะนั้น โจทย์ในการเลือกตั้งหกสองมันเปลี่ยนไปแล้ว

ครับ อืม เพราะฉะนั้นซึ่ง เอ่อ เราก็เห็นแล้วว่า
พลเอกประยุทธ์แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ค่อยได้
มันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยอยากจะดีดตัวออก
ซึ่งผมคิดว่ามันก็สัมพันธ์กับระบบเลือกตั้งด้วยไหมพี่ฮัท
เขาก็รู้สึกว่าอย่างคุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์พวกเนี้ย
ขาลอย คือไม่ได้ทำงานเขตหนักเท่าขาลอยใช่
พวกเขา แต่กลับได้ปูนบำเหน็จเป็นเก้าอี้รัฐมนตรี

ใช่ไหม อืม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ่อการที่ไปต่อกับ พลเอกประยุทธ์เนี่ย
หรือไปต่อกับระบบเดิมภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย
มันทำให้พลังของนักการเมืองที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย

ซึ่งมันก็ส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงคุณธรรมนัสที่อยากจะเอาพลเอกประยุทธ์ออก
เพื่อที่จะ เอ่อเกลี่ยที่นั่งของรัฐมนตรีใหม่ให้ให้สสในพรรคมีบทบาทมาก ขึ้น ใช่
อยากต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือคือสภาพของพลังประชารัฐตอนเนี้ยมันก็คืออ่า คือมันมี
ถ้าจะแบ่งขั้วคร่าวๆเนี่ยก็คือขั้วลุงตู่ขั้วลุงป้อม
เขาจะปรับตัวยังไง อันนี้อันนี้คือเรื่องยาก
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหัวใจสำคัญของของการเลือกตั้ง
ตาม ตามรัฐธรรมนูญที่แก้ไขใหม่เนี่ยคือตามแก้กลับไปตามระบบปี สี่สิบ เนี่ย
มันก็คืออ่าสี่ร้อยเขตสี่ร้อยเขตมันคือคือสนามอ่าสนามชี้เป็นชี้ตาย
ว่าจุดแข็งของพลังประชารัฐในรอบที่แล้วเนี่ย
จากเพื่อไทยคือเพื่อไทยเนี่ยได้แต่เขตเลยเอาเขตไปอย่างเดียวเลย
ตอนนี้แต่ละกลุ่มในพรรคนี่มันมันไม่เป็นเอกภาพกัน

และพาสสยี่สิบเอ็ดคนออกไปส่วนหนึ่งไป
ภูมิใจไทยส่วนหนึ่งไปอยู่เศรษฐกิจไทยแล้วก็เป็นมันก็มีสสเขตเยอะ แล้ว
ก็มีโอกาสเป็นเป็นสสอะเออเช่นคุณไผ่ลิกที่กำแพงเพชรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ มันก็มีอีกหลายกลุ่มที่เตรียมตัวจะออก
เราก็เห็นข่าวกลุ่มปากน้ำอย่างเงี้ยที่กล้าโหวตสวนพลเอกอนุพงศ์
กลุ่มปากน้ำก็ คือ คุณครับชนสวัสดิ์ คุณชนสวัสดิ์ อ่าชนสวัสดิ์อัศวเหมใช่ไหม
กลุ่มปากน้ำเนี่ยก็ดูชี้ท่าก็คือว่า

เออไม่น่าอยากไปต่อใช่ไหมเพราะว่าเราก็เห็นอยู่ว่า
เขากล้าโหวตสวนใช่ไหมเขาเขาไปโหวตไม่ไม่เอาคุณอนุพงศ์

อันนี้หนึ่งละบ้านใหญ่ชลบุรีไม่น่าจะอยู่
อย่าลืมว่าตอนนี้บ้านใหญ่กับบ้านใหม่

บ้านใหม่คือคุณ สุชาติ ชมกลิ่น สุชาติชมกลิ่นอ่า

บ้านใหญ่เก่าเนี่ยคือคุณ สุนทยาคุณปลื้ม ใช่ สนธยาคุณ ปลื้ม เออใช่
ใช่คือก็ก็สองผู้บีบารมี ในชลบุรี มีมีบารมีใช
แต่ว่า เขาขัดแย้งกันเรารู้กันอยู่

นักรบอะไรนักรบไร้น้ำใจอะไรอะไรสัก
แต่ว่า แต่ว่า เป็นครั้งแรกที่เรียกว่าอะไร แรงแต่ แรงมาก
ผมเป็นคนชลบุรี แล้วผมก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเอ้ย ใช่
ชลบุรีมันมีหลายขั้วกว่าที่เราคิดแล้ว
แล้วนี่เป็นการแตกหักอย่างจริงจัง
แต่ว่ามันเห็นได้ชัดว่า
แต่คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย เรียกอะไรเป็นคนเดียว

ที่ดูชัดเจนมากว่าฉันจะอยู่กับพลเอกประยุทธ์
ใช่โอ้โหคือคือแกรักพลเอกประยุทธ์แบบถวายหัวมากนะ

แน่นอนการการการอยู่รวมกันเนี่ย

คะแนนมันมันมันรวมกันได้
อคือคือมันอาจจะมีความขัดแย้งว่าเอ้ยเขา

กลุ่มบ้านใหญ่ชลบุรีก็อาจจะจะออกไปอีกอะไร
พูดง่ายๆแค่ออกไปสองกลุ่มเนี่ย
ผม ว่าส ส เกือบเกือบ เกือบเกือบยี่สิบละ ก็ เสียไป หลาย สิบละ อ่า

แล้วอีกคนนึงที่ที่เคลื่อนไหวบ่อยก็คือคุณวีรกรคำประกอบ
คุณพีร กรนี่เป็น คน ขย่มเลย นี่เขาอยู่สามมิตร อืม

ที่แบบเออเขายังอยากไป
ทีนี้แล้วพรรคขนาดกลางล่ะครับพี่ฮัท
คือ คือโอเคพรรคพลังประชารัฐนี่พยายามจะเป็นพรรคขนาดใหญ่
แต่ว่าตอนเนี้ย ย่อยแล้ว

เลือดสีเลือดแล้ว แล้วเมื่อกี้ผมผมว่าที่น่าสนใจคือ

คุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภว่า โจทย์คือเศรษฐกิจ
แล้วมันทำให้น่าสนใจว่า พวกสสเขตเนี่ย
พยายามจะไปเข้าพรรคที่มีผลงานชัดเจนทางนโยบายด้วยซ้ำนะครับ
เช่น กรณีของกวนคุณธรรมนัสเนี่ยก็พยายามจะกลับไปเพื่อไทย
ในขณะที่บางส่วนพยายามจะย้ายไปภูมิใจไทย
เพราะว่าภูมิใจไทยนี่กำลังสร้างนโยบายกำลังปั้นตัวเองขึ้นมาครับ
แล้วพรรคขนาดกลางเช่นพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยเรา
เราเห็นการปรับตัวของเขาสู่ระบบเลือกตั้งใหม่ยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ว่าถามพูดเรื่องนี้ก็คิดถึงพลังประชารัฐเหมือนกันนะ
มันมีเสนอชื่อหม่อมอุ๋ย อ่ามาอีกใช่ไหม
ทีนี้เอามามาที่คำถามก็คือว่าอ่าแล้ว พรรคขนาดกลางใช่ไหม
ปรับตัวยังไงกับการเลือกตั้งครั้งนี้ใช่ไหมเอาภูมิใจไทยก่อนก็ได้ครับ
ภูมิใจไทยเนี่ย ตอนนี้เนื้อหอมที่สุด ใช่ไหมเนื้อ อืม
คือคุณ คุณอนุทินเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าแกเป็นคนที่ในมุมนึงเนี่ยหอม อืม
ขาหนึ่งเนี่ยแกก็ยังพยายาม present เองว่าแก พร้อมจะเป็นรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์นะครับ
อย่างยกตัวอย่างเช่นตอนที่ เอ่อ พลเอกประยุทธ์กลับมารับตำแหน่งครั้งหนึ่งอะ
แกถ่ายรูปแบบเหมือนทหารอะแบบว่า Welcome Mister Prime Minister อะไรอย่างเงี้ย
ตลอดเออ คุณเนวินก็บอกว่าขอปั้นลูกศิษย์เป็นนายก สักคนหนึ่ง
ผมเชื่อว่าภูมิใจไทยรอบหน้าเขา มั่นใจว่าเขาจะ
เราเห็นว่า ในบรรดาขั้วรัฐบาลเนี่ย
พรรคนี้ไม่ไม่ไม่ต้องแค่รัฐบาลก็ได้อะ
สพรรคการเมืองในสภาปัจจุบันเนี่ยพรรคการเมืองที่นิ่งที่สุด
คือพรรคภูมิใจไทย ใช่ไหมเลือดไม่ไหลเลยมีแต่ไหลเข้า
พรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายรัฐบาลทุกพรรคมีปัญหาหมดใช่ไหม
พลังประชารัฐไม่ต้องพูดถึงประชาธิปัตย์นี่ก็ แตกก็ไม่รู้กี่รอบ
ใช่ไหม ไปที่ฝ่ายค้านก้าวไกลก็เลือดไหลเพื่อไทยก็มีไหลบ้าง
ใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าโอ้มันมันมีความไม่ไม่แน่นอนตลอด
เราก็เห็นว่าภูมิใจไทยเนี่ย คือแน่นอนระบบเลือกตั้งครั้งหน้า
มันควรจะเป็นรัฐบาลได้เนี่ยมันต้องเป็นพรรคที่มีขนาดใหญ่
ต้องมีคะแนนนิยมมากพอสมควร คือหมายถึงว่าสสเขตเนี่ยคุณต้องแข็ง
คุณต้องมีสสที่อ่าเรียกว่าอะไรอะสสที่เป็นดาวฤกษ์ในพื้นที่
อ่าเป็นเป็นคนที่อ่าคนรู้จักเป็นคนที่มีชื่อเสียงใช่ไหม
สองก็คือว่าพรรคคุณต้องเป็นพรรคที่ มีกระแส เออต้องต้องแบบเฮ้ย อืม
เขาจะเลือกคุณไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะเขาจะเลือกคุณไปทำนั่นทำนี่
ไปแก้รัฐธรรมนูญไปแก้อะไรต่างๆเนี่ย สองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ที่ที่มันจะทำให้
ให้ มีโอกาสได้คะแนนเสียงจากประชาชนได้คือสสเขตอย่างเดียวบางทีไม่พอ
เนี่ย ก็จะพรรคใหญ่แต่ละพรรคก็มีจุดแข็งในพื้นที่ของตัวเอง อยู่ เพราะนั้น ใช่ ใช่ใช่

คุณต้องมีนโยบายที่ชัดเจนเพื่อให้คนเลือกพรรค

แต่ทำพื้นที่อย่างเดียวบางทีมันไม่พอเพราะนั้น

เราจะเห็นว่าใช่ไหมหัวหัวฝ่ายค้านหรือเขาอยากไปเพื่อไทย

เพราะว่าภูมิใจไทยกลายเป็นพรรคขั้วที่
คนที่อยากจะอยู่กับขั้วขั้วอำนาจปัจจุบันเนี่ย

ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เขาบอกเรื่องกระสุนใช่ไหม

สสเนี่ยดีมากใช่ไหมอ่า
เรื่องพื้นที่เนี่ยเราก็จะเห็นว่า

พรรคท้องถิ่นนิยมพรรครวมรวมบ้านใหญ่ต่
ได้จากการมีสสเขตเยอะ ใช่

แต่ว่ารอบนี้เป็นยังไงครับพี่อาร์ต เอ
รอบนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเขาก็พยายามขายนโยบายใช่ไหม
วันหลังจากที่สภาโหวตเรื่อง กยศ.

ก็คือว่าไม่ไม่ได้เล่นแค่เกมสสเขตละอยาก จะเล่นเกม ใช่เขา ใช่
แต่จริงๆพูดถึงว่าภูมิใจไทยก็เป็นอีกหนึ่งพรรคที่ปรับตัวตั้งแต่เลือกตั้งหกสองแหละ

เขาก็จะเสนอเรื่องทำงานสี่วัน ปลูก กัญชาหกตรง ต่อบ้านอ่าใช่ใช่ใช่ใช่ตอนที่ไปนโยบาย
ใช่ใช่ใช่อ่า นโยบายใหม่ที่เขากำลังจะเล่นเนี่ยคือภาษีเขาเรียกอะไรภาษีที่กี่เปอร์เซ็นต์ต้องคืนไปท้องถิ่นอะ
ที่คล้ายญี่ปุ่นอะภาษีบ้านเกิดภาษีบ้านเกิด
อะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาก็พยายามเล่นเล่นกับท้องถิ่นเล่นกับอะไรพวกนี้นะ
ก็ก็ก็เห็นความพยายามนี่คือความพยายามในระดับชาติที่จะกำลังจะไป
ความความพยายามในท้องถิ่นซึ่งเขาก็พยายามดึงสสแข็งๆในพื้นที่ จากพรรคอื่นๆเข้ามาใช่ไหม
จากเพื่อไทยก็มีบางคนไปแล้วกำลังจะไปจากพลังประชารัฐบางคนก็เตรียมที่จะไป
อันนี้อันนี้คือคือสิ่งที่ ภูมิใจไทยกำลังปรับตัวเออคือต้องการที่จะใหญ่ขึ้น
พอฟังพี่ฮาร์ทเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเอ้ย

คือมันปรับพฤติกรรมนักการเมืองอย่างชัดเจน

สี่สิบ ซึ่งกลับไปสู่โจทย์การเมืองเดิมว่าเราต้องการให้พรรคการเมืองอืม
เป็นทั้งตัวแทนเขต และเป็นตัวแทนทั้งผลประโยชน์ของคนทั้งชาติเนี่ย
มันบีบให้พรรคการเมืองต้องคิดนโยบายมากขึ้น

ไม่ได้มีจุดแข็งเรื่องนโยบายเนี่ยจะไปไม่รอด
แต่ในขณะที่พรรคที่มีสสเขตมาตลอดอย่างเช่นคุณอนุทินเนี่ย
แกเข้าใจเกมการเมืองแล้วแกก็เอาตัวรอดด้วยการพยายามสร้างนโยบาย
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผลประโยชน์มันตกกับประชาชนจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่เออแถวถูกพลังประชารัฐตอนนี้ไม่มีเลยเออกลาย
กลายเป็นกลายเป็นกลับกัน คือ พรรคพลังประชารัฐกลายเป็นพรรคที่ภูมิใจไทยเคยเป็น
แล้วพรรคภูมิใจไทยพยายามที่จะเป็นแบบเพื่อไทย
หรือว่าเป็นแบบพลังประชารัฐยุคที่มีคุณสมคิดอยู่
อะไรอย่างเงี้ยเออ ครับครับ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดถึงเขาเลยก็ไม่ได้
เป็นกลุ่มที่ ผมใช้คำนี้ครับพี่ฮัทน่าสงสารที่สุด คือ น่าสงสารเลยอะ
คือคือกลุ่มพรรคเล็กสำหรับผมเนี่ยพรรคเล็ก น่าสงสารเพราะว่า
ตอนระบบเลือกตั้ง หกสิบเนี่ยระบบเลือกตั้งคุณมีชัยเนี่ย
คืออย่างอย่างที่เราพูดไปในตอนแรกว่า คนที่จะได้คะแนนเนี่ย
ต้องมีสสเขต เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นพรรคเล็กแบบนึกถึงสมัยคุณชูวิทย์เนี่ย
คือคุณไม่ได้มีสสเขตเนี่ยคุณไม่ได้คะแนนเลย นะครับ เพราะนั้น อืม ครับ
ในเลือกตั้งคราวที่แล้วอะพรรคเล็กที่อยากจะเกิดคือมี
เรียกอะไรมีนโยบายมีอะไรก็ตามมีสิ่งดีๆที่อยากจะเข้ามาสร้าง
ให้ทางการเมืองเนี่ยเข้าไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณอยากเข้า
คุณต้องส่งสสเขตให้ครบใช่ไหมครับ เพื่อที่จะได้คะแนนให้มากที่สุด
นะครับแต่นี้พอมาระบบ สี่สิบ เนี่ยแม้จะมีบัตรเลือกตั้งสองใบ
แต่ว่า เนื่องจากมันเป็นระบบเรียกว่าเสียงข้างมากเป็นหลักเนี่ย
มันก็กลายเป็นว่ามีสสเขตสี่ร้อยปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อย นะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดมีปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยเนี่ย พรรคเล็กพรรคที่มีกำลังน้อย
ทรัพยากรน้อยเนี่ย จะเป็นสสได้เนี่ย คุณต้องได้ที่นั่งอย่างน้อย
สี่แสนแล้วกันสมมุติว่าเราสมมุติว่ามีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสี่สิบล้านคน
นะครับแล้วคุณอยากจะได้ปาร์ตี้ลิสต์สักหนึ่งที่เนี่ยการันตีหนึ่งที่เนี่ย
คุณต้องได้อย่างน้อย สี่แสน นะครับ วิธีคิดก็คือเอาคะแนนทั้งหมด
เอาผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งทั้งหมดตั้งแล้วหารด้วยจำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์
นี่คือวิธีคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ของระบบ สี่สิบ ใช่ไหมฮะ เพราะนั้น
คุณถ้าเกิดมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเฉลี่ยเนี่ยประมาณสี่สิบล้านเนี่ย
คุณต้องได้อย่างน้อย สี่แสน ซึ่ง สี่แสน เนี่ยถ้าเราไปดูพรรคเล็กที่เข้ามาตอนนี้
ที่ได้คะแนนหลักหมื่นเนี่ยคือไม่ได้เข้ามาแน่ๆคือมันมีโอกาส
พรรคเล็กมันมีโอกาสพรรคแบบคุณชูวิทย์เนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาแต่ก็ไม่ง่าย
เพราะว่าคุณต้องได้ถึง สี่แสน นะครับ ซึ่งผมไปนั่งดูรอบที่แล้วพี่ฮัท
ว่าถ้าดูการเลือกตั้งหกสองเนี่ย สี่แสนเนี่ยคือพรรคชาติชาติพัฒนา
คือก็เป็นพรรคใหญ่ระดับหนึ่งเลยล่ะเออนะครับเพราะนั้น ผม
กำลังคิดถึงว่า พรรคเล็กเนี่ยมันจะอยู่รอด อืม
ยังไงคือมันมันเจอโจทย์ยากทั้งสองทั้งสองรอบนะครับ พี่อัน ใช่ ใช่คือคือคือพี่ว่า ยังส่วนตัวเนี่ยยังมองว่า พรรคเล็กเนี่ยมัน เราเราต้องบอกว่ารอบนี้เลือกตั้งต่างจากรอบที่แล้ว การมองพรรคเล็กอาจจะต้องมองใหม่ คือพรรคเล็กพรรคใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้มองที่จำนวนสส อ่าอาจจะมองที่ กำลังใช่ไหมคือรอบที่แล้วอะถ้าคุณไม่ส่ง
นิยมเขาเลยได้แค่ไม่กี่หมื่นใช่ไหม เออเขาเลยได้ ได้คะแนนน้อยแต่แต่ว่าถ้าเขาส่งคนได้ระดับสามร้อยห้าสิบเขตเนี่ยมันไม่ง่ายนะถายาก นะ ค่าคำนวณ เล่นๆนะครับก็คือว่าสามร้อยห้าสิบเขตเนี่ยผมจำได้ว่าถ้าจะส่งผู้สมัครสสเนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อยขั้นต่ำเนี่ยคุณต้องเสียค่าสมัคร หนึ่งหมื่น บาทสามร้อยห้าสิบเขตนี่ก็สามล้าน คุณ ต้องมีเงินอย่างน้อยสามล้านใช่ ใช่ถูกแล้วคุณต้องหาสมาชิกอีกหาสมาชิกเขตละร้อยคนนะถา
ต้องมีสมาชิกในมือ หมื่นห้าพัน ถึงจะส่งสส ครบได้ทุกเขตแล้วต้องมีเงินทุนไปเดิมพรรคการเมืองอีกล้านหนึ่งเพื่อจะตั้งพรรคขึ้นมาได้ค่าจัดการค่าอะไรอีกเนี่ย บอกว่าเป็นพรรคเล็กไม่ได้เออผมผมคิดว่ามองอย่างนั้นนี่ ไม่ค่อยถูก พรรคพรรคเล็กในหกสองกับพรรคเล็กในตอนเนี้ยที่จะเลือกตั้งกันในอย่างช้าปีหกหกเนี่ยนัยยะของคำว่าพรรคเล็กจะต่างกันแหละ ต่างกันแล้วใช่แล้วเราอย่าลืมว่า รอบที่แล้วเนี่ยบัตรใบเดียว บัตรใบเดียว
เพราะฉะนั้นคนคนเวลาจะเลือกใครไปเนี่ยมันต้องคิดคิดให้ละเอียดละหนึ่งใบเนี้ยมันมีสามความหมาย ตอนปีหกสิบนะครับตอนคุณมีชัยเนี่ยเลือกตั้งระบบเลือกตั้งเนี่ยหนึ่งอ่าจะเอาพรรคไหนไปจัดตั้งรัฐบาล สองไอ้ไอ้คนในเขตเนี้ยเราชอบไหมว่าของพรรคเนี้ยสามแคนดิเดตนายกอะ ใคร เออคิดสามอย่าง สุดท้ายมันต้องเลือกอย่างเดียวอะคุณบังคับให้คุณ

นที่รักกันเออมีอะไรช่วยเหลือกันอ่าอันเนี้ย จะเลือกใครอันเนี้ยยากละอ่าทีนี้โอเคพอไปดูผู้สมัครคนนี้ เอ้ยมันอยู่พรรคนี้เว้ยพรรคนี้มีโอกาสเป็นรัฐบาลเว้ย อ่าสองหนึ่งละ เอางั้นการนี้แล้วกันทำให้เราเสียโอกาสที่จะเลือกคนนี้เป็นนายกก็คือว่า หนึ่งใบเนี่ยมันมีผลสามอย่าง คนก็ต้องเลือกทั้งตัวบุคคลด้วย

กาสเกิดในระบบเลือกตั้งแบบนี้ มากกว่าระบบเลือกตั้งแบบเก่าด้วยซ้ำไป อืมก็คือคนชอบพรรค ก็เลือกพรรคเขาได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งคิดว่า เอ๊ะชอบสสเขตคนนี้หรือเปล่าไม่ต้องมาคิดว่าพรรคคนนี้จะสัมพันธ์กับนายกขนาดนั้นเออก็คือชอบพรรคนี้ชอบนโยบายพรรคนี้ก็เลือกพรรคนี้ได้เลยนะครับ ถามพูดเรื่องพรรครัก

ในระบบเลือกตั้งคุณมีชัยหกสิบเนี่ยยาก เกิดเกิดไม่ได้อ่าพรรคกลางคดีพรรคกลางพรรคเกียนของ คุณ คุณ หนูหลิ่งคุณสมบัติ บุญงามอนงเนี่ยเข้าไม่ได้เลยแต่ว่ารอบนี้มีลุ้น เกิดไม่ได้อะเรา มีตัวอย่าง อืม พรรคเกียรติคุณ หนูลิงพี่สมบัติ มีลุ้นอะอย่างที่เราแล้วพรรคสามัญชน เขาก็พยายามส่งเขตแต่มันกำลังมันมีแค่ได้ไม่กี่ อ่า

เลือกตั้ง สี่สิบ เนี่ยครับพี่ฮาร์ดที่ที่เรากำลังจะใช้กันในการเลือกตั้ง หกสิบหก เนี่ย มันมีบัตรเลือกตั้งสองใบ เราเห็นว่าพรรคที่เคยเลือดไหลออกไปเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นพรรคไทยสร้างไทยซึ่งเลือดไหลออกมาจากพรรคเพื่อไทยเก่าเนี่ย ดูจะไปไม่รอดนะฮะ คือคือมันมันต้องคิดอยู่สองอย่างใช่ไหมครับคือหนึ่งคือ อ่าเราอยากจะเป็นคือคือแต่ละ
พรรคเนี่ยโจทย์ในการลงสนามเลือกตั้งไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่าพรรคถ้าคุณอยากเป็นพรรคเล็กเนี่ยโจทย์คุณขอแค่มีสสอะห้าคนสิบคนพอใช่ไหมคนเดียวสองคนก็ว่ากันไปอ่าแต่ว่าถ้าคุณอยากจะมีเป็นรัฐบาลด้วยอยากจะมีส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลอยากจะเป็นขั้วหนึ่งทางการเมืองเนี่ยมันก็ต้องคิดอีกแบบหนึ่งคือถ้าระบบเก่าคุณมีชัยเนี่ยมีแค่ สามสี่ ที่นั่งคุณได้เป็นรัฐมนตรีแล้วถาใช่ไหมอย่างชาติไทยเอ้ย
ชาติพัฒนา ครับ ชาติพัฒนาใช่ไหมแต่ระบบนี้มันไม่ได้คือคุณมีสามสี่ คุณคุณนั่งรอไปเลย เออ คือ ระบบเลือกตั้ง สี่สิบ เนี่ยตอนตอนต้นรายการอาจจะไม่ได้พูดแต่จะมาย้ำอีกทีก็คือว่ามันมีโอกาสที่จะแลนสไลด์จริงๆใช่มันอนุญาตให้มีพรรคใหญ่เพราะฉะนั้นเอ่อพอมันมีพรรคที่มีโอกาสจะได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งจริงๆเนี่ย การที่คุณจะเป็นรัฐบาลเนี่ยแทนที่คุณจะคิดหวังว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอะ

จะได้เป็นรัฐบาลแน่ๆเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาคิดเรื่องจะมีนโยบายระดับชาติด้วยซึ่งก็เกิดเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคอ่าอย่างเงี้ยครับ คืออย่างที่บอกว่าโจทย์แค่ไปเป็นสสเนี่ยผมว่ามันใช้ต้นทุนไม่เยอะในการที่จะอยากเป็นพรรคการเมืองเนี่ยมันก็ต้องเขาเรียกว่าไงมันก็ต้องสร้างจุดขายต้องสร้างจุดขายตัวเองใช่ไหมมันก็ต้องทำให้ประชาชนหาเสียงให้ประชาชนเขาเลือกเราอะเออคือ
คือ ส่งสสเขตบ้างได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้ปาร์ตี้ลิสต์
และมีโอกาสที่จะได้ลุ้นเป็นรัฐมนตรีด้วยนะครับ

แกไม่มีที่ทางแล้วอะใช่ไหมตั้งแต่หลุดคุณคุณอภิสิทธิ์เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคเนี่ย
คุณกรณ์ก็ถูกลดบทบาทมาเยอะแกก็มาตั้งพรรคกล้าแต่ว่า
แล้วก็พยายาม เป็นขั้วใหม่พยายามเขาเรียกอะไรเป็น ปฏิบัติ นิยม อ่า เป็นปฏิบัตินิยม อ่า
แต่ว่า จริงๆเนี่ยการที่คุณคุณกรณ์ย้ายไป ชาติพัฒนาเนี่ยครับ
มันก็ปฏิบัตินิยมนะฮะ ปฏิบัตินิยมใช่ใช่ใช่ใช่มองมองมองความเป็นจริงทาง การเมืองเลยคือแกมองความเป็นจริงทางการเมืองว
ว่าเป็นพรรคกล้าต่อเนี่ยไม่รอด แน่ๆครับ ทีนี้พรรคชาติพัฒนาเนี่ยไม่รอดใช่ไม่รอด ไม่รอด
กรมา เติมเนี่ย เรียกว่าเป็นการเสริมจุดแข็งของทั้งคู่คุณกรขาดสสเขตชาติพัฒนาขาด ขาด นโยบายระดับประเทศ ก็มาชนกันนะครับแต่ว่า นั่นแหละขาด นโยบายระดับประเทศอืมอืม
อย่างที่บอกก็คือว่า คนที่เลือกพรรคกล้าหรือเป็นจุดยืนพรรคกล้าก็คงเศร้าอะ
ว่า เออทำไมทำไมคุณกรณ์ไม่ไม่กล้าจะไปต่อแบบคุณชูวิทย์เพราะอาจจะเป็นแบบคุณชูวิทย์ก็ได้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
ก็เป็นพรรคฝันใจชนชั้นกลางพรรคหนึ่งถ้าเราดู ในบรรดา
พรรคที่ได้ได้เงินภาษีอะนะนี่เป็นพรรคลำดับที่สามนะ
พรรคคำสั่งที่สามแพ้ประชาธิปัตย์กับก้าวไกล
แต่นี่เป็นพรรคใหม่อะ เป็นพรรคใหม่แล้วได้ขนาดนี้
ถือว่าไม่ไม่ธรรมดาคือ

ในเขาแข็งอาจจะแข็งในกรุงเทพเป็นหลัก
แต่พอออกนอกกรุงเทพแล้วมันมันสู้ไม่ได้

เขาส่งเลือกตั้งซ่อมที่ภาคใต้เนี่ย
น่าจะสาม สาม สามครั้งนะ คะแนนไม่ไหวเลย เออ คะแนนได้น้อย
เขาก็อาจจะมองว่าเออพอมันเป็นเขตสี่ร้อยเขตเนี่ย
มันมันมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่อง อ่า เขาเรียกว่าไงคือ

คือมันเป็นเรื่องของปัจจัยในการที่จะสู้การเลือกตั้งด้วย
การที่จะส่ง สี่ร้อย เขตโดยที่รู้ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้สักเขตเนี่ย
ลงทุนที่ ไม่คุ้ม ในฐานะอดีตรัฐมนตรี คลัง มันหนักมากคุณกรณ์แกก็เป็นเป็นคนฉลาดคลังแกคงคำนวณมาแกคงคำนวณแล้วว่าเอองั้นไปอยู่กับพี่สุวัสด์ดีกว่า
หรือมีคนที่เชี่ยวชาญในพื้นที่บางพื้นที่ใช่
แล้วข้อดีคือเราต้องมองอย่างนี้ครับถาคือที่เข้าใจคือว่า
พรรคการเมืองเก่าๆเนี่ย พรรคการเมืองเก่าๆที่เขาอยู่มานานเนี่ย
เขาเขาโอเคเขาอาจจะเป็นนักการเมืองแบบเก่าๆใช่ไหม

แต่คนพวกนี้เขามีเครือข่ายนะ เครือข่ายในระดับพื้นที่นะ
โอเค เครือข่ายนักการเมืองท้องถิ่น คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ซึ่งสามารถคือการจะหาผู้สมัครลงแต่ละเขตเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วยิ่งเป็นพรรคแบบคุณกรณ์ที่ไปไม่ได้มีไม่ได้มีฐานในระดับพื้นที่เนี่ย
ยากแต่พรรคชาติพัฒนาโอเคคุณอาจคุณอาจจะไม่ได้เขต เยอะนะ
แต่คุณสามารถหาคนลงได้อะ คุณสามารถหาคนได้เพราะคุณมีเครือข่ายในพื้นที่
ที่จะเอาคนไปลงให้คุณได้อะ เอออาจจะไม่หวังชนะแต่หวังมีคนลง
อะเอออันนี้อันนี้คือคือในแง่ของการจัดการมันก็จะง่ายลงไปเยอะ
เรียกว่าเป็นหนทางรอดของพรรคเล็กพรรคเกิด ใหม่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใจแล้วแล้วเป็นการแมทกันที่อาจจะแปลกๆแต่ผมคิดว่ามันก็ ก็ทำให้เห็นอย่างที่ถาม
ว่าคือระบบแบบนี้มันต้องต้องทำให้สองอย่างมันมารวมกันให้ได้อะคุณจะเป็นพรรคท้องถิ่นอย่างเดียวไม่ได้
ที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ย เรียกว่าอะไรว่า จริงๆปรากฏการณ์การย้ายตัวของสส
หรือการยุบควบรวมของพรรคเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้อีก
อันนี้เป็นแค่ปรากฏการณ์แรกๆ ยิ่งใกล้เลือกตั้งก็จะยิ่งย้ายได้มากกว่านี้
ก็จะยิ่งควบรวมกันได้มากกว่านี้นะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือระบบเลือกตั้งแบบ สี่สิบ เนี่ย
คุณไม่สามารถที่จะพึ่งแค่สสเขตอย่างเดียวได้
ถ้าคุณอยากเป็นรัฐบาล คุณจำเป็นที่จะต้องหา นโยบาย
หาเอ่อเรียกอะไรขุมกำลังที่เป็น เรียกอะไรมันสมองของพรรคเข้ามาให้มากขึ้น
ถึงจะทำให้คุณมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล นะครับ
เออเพราะฉะนั้นการคุยกันวันนี้ ก็คิดว่า
อาจจะทำให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพการเมืองในตอนนี้มากขึ้นว่า เอ๊ะ ทำไม เอ่
มันถึงมีข่าวเรื่องการย้ายตัวสสมากจังเลยทำไมมันถึงมี เอ่
กระแส การควบรวมพรรคมากขึ้นจังเลย ซึ่งอันนี้มันเป็นผลมาจากระบบเลือกตั้ง
แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือไอ้ระบบเลือกตั้งเนี้ยมันก็ไม่ใช่แค่เกมของนักการเมืองเนาะ
สุดท้ายเนี่ยระบบเลือกตั้งมันก็ทำให้ประชาชนยังได้ประโยชน์อยู่บ้าง
อย่างที่บอกก็คือว่าหลายพรรคเช่นพรรคภูมิใจไทยเลยก็ก็ดีเนี่ย
ที่เคยเป็นพรรคท้องถิ่นนิยมเนี่ยวันนี้ก็ต้องมีจุดยืนทางการเมืองมากขึ้น
วันนี้ต้องเสนอนโยบายระดับชาติมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ
อย่ามองว่า ระบบเลือกตั้งมันเป็นเรื่องของ นักการเมืองนักเลือกตั้ง
เออแต่มันเป็นเรื่องของเราด้วยแล้วเสียงของเรานั้นมันก็สำคัญมากว่า
การเลือกคนที่ชอบก็อาจจะมีผลอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเอาจริงการเลือกตั้งครั้งหน้าสวสองร้อยห้าสิบคนก็ยังมีโอกาสเลือกนายกได้อีกหนึ่งสมัย นะครับ
คือเขาอยู่ได้อีกหนึ่งปี อ่าในในสมมุติว่าเลือกตั้งปีหกหกเนี่ย
เขายังอยู่ได้ถึงปีหกเจ็ดเขายังมีโอกาสเลือกนายกได้อยู่นะครับ
เพราะฉะนั้น เอ่อ การเลือกสสเขตซึ่งเป็นเขตที่เป็นชี้ตายเนี่ย
ก็มีผลต่อการเมืองข้างหน้านะครับแล้วก็คุณชอบพรรคไหน
คุณชอบนโยบายไหนเนี่ยประชาชนก็มีทางเลือกมากขึ้น
เพราะฉะนั้นคุณกดดันพรรคการเมืองได้อย่างเต็มที่นี่ก็เป็นผลจากระบบเลือกตั้งนะครับ
มีอะไร อยากจะทิ้งท้าย ไหมครับพี่ฮาร์ดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ที่กำลังจะเกิดขึ้นและระบบเลือกตั้งใหม่เราจะได้เห็นปรากฏการณ์อะไรอีกไหมฮะ
ก็ผมคิดว่าปลายปีนี้แหละ เราก็จะเห็นความอลหม่านทางการเมืองครั้งใหญ่
เอ่อ คงจะเห็น เอ่อ สสลาออกกันเยอะขึ้น อ่า
เพื่อเพื่อที่จะเข้าไปสังกัดพรรคใหม่นะ แล้วก็ การเลือกตั้งก็คงจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วล่ะ
อืมครับ ครับ อ่าก็เรียกว่ายังมีอะไรให้เราติดตามการเมืองอีกเยอะ
ระหว่างนี้เราอาจจะต้องนั่งคิดว่าพรรคไหนจะผสมกับพรรคไหนช่วยคิดชื่อ พรรคหน่อย ใช่ใช่ใช่
ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่นิ่งคือถ้าเรามองในในแง่ของ ผู้เล่นทางการเมืองเนี่ย
โดยเฉพาะพรรคใหม่พรรคเล็กที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่นิ่งเลยใช่ไหม
คือ มันมันยังมีหลายพรรคที่เราไม่พูดถึงนะครับอืมอืม อ๋อ
พรรครวมไทยสร้างชาติก็เป็นอีก key man ของของพลเอกประยุทธ์ด้วยเหมือนกัน
นะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า

ใช่ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าสนใจ
ถ้า พรรคประชารัฐไปไม่รอดเนี่ย

มาเข้ารวมไทย สร้างชาติ ใช่เพราะเราเราเห็นก็ดูว่าภาคใต้เนี่ย
นิด้านิด้าโพลสำรวจรอบล่าสุดเนี่ยเรตติ้งไปพลเอกประยุทธ์อย่างที่หนึ่งนะ เออแล้วแล้วรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ไม่ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย มีนักการเมืองใหญ่สนับสนุนเยอะ
เราจะเห็นว่าวันเปิดตัวเขาที่สุราษฎร์เนี่ยมีนายกอบจถึง สองสาม คน
ในจังหวัดภาคใต้เนี่ยไปร่วมด้วย อ่าแล้วก็มี สส.
อย่างชุมพรคุณลูกหมีอะไรเงี้ยซึ่งแข็งมากนะเออ
ขนาดเอาของพรรครวมพลังของลุงเทพเข้าไปได้คนนึงอะ
คือผมคิดว่า อาจจะมีสสเขตได้บ้างเอออาจจะลดยี่สิบห้าคะแนนเนี่ย
พอเป็นไปได้อืม แล้วก็ใช้ความเป็นขั้วอนุรักษ์นิยม อืม
ขึ้น มา อืม หรือ จริงๆ พรรครวมพลังของคุณสุเทพอาจจะไปจับ
อาจจะไปจับใช่ ถ้าจับกันก็จะดีคือผมเชื่อว่าก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า ระบบระบบถ้าเป็นระบบใหม่เนี่ยพรรคคุณสุเทพก็ค่อนข้างหนัก กับคุณพีรพันธ์อย่างนี้มันจะกลายเป็นพรรครวมใจ รวมไทยสร้างชาตินี่จะเป็นพรรคศิษย์เก่ากปปสไหมฮะ โอ้ใช่ใช่บวสบวกประชาธิปัตย์ อ่าอดีตประชาธิปัตย์และศิษย์เก่ากปปสอาจจะมารวมเพื่อนหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นต่ออีกสมัย นะครับนี่ก็เป็น ใช่ใช่
ปรากฏการณ์ทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นต้องจับตาดูดี
ยังมีโอกาสโยกย้ายได้อีกเยอะ แล้วเราก็จะเห็น

ความเป็นไปได้ทั้งอนาคตของพลเอกประยุทธ์ทั้งอนาคตของพลเอกประวิตรแล้ว
นายกยิ่งใกล้เลือกตั้งใช่ไหมครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่ฮาร์ดมาก
ครับ เราเราคุยกันสนุกสนานแต่อย่างที่ผมบอกคือ
มันมีความหมายมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเอ่ ใช่ใช่ ใช่
สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สองของ การเมืองวงเล่าเนี่ยนะครับ
ก็มาเรียกอะไรทบทวนปรากฏการณ์ทางการเมืองชวนมองกับปรากฏการณ์ทางการเมือง
นะครับส่วน episode หน้าเราจะคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
ฝากทุกท่านนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรายการการเมืองวงเล่า
นะครับชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็ติชมกันได้มีทั้งช่องทางพอดแคสต์
ไทยรัฐพอดแคสต์นะครับเข้าไปที่ Podbean ก็ได้เข้าทาง
Spotify ก็ได้ หรือว่าจะดูเป็นคลิปวิดีโอเป็น YouTube ก็ได้
นะครับ เอ่อ มีคำติชมใดๆ หรืออยากให้เรา เอ่อ ชวนคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับ
การเมืองอีกนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้
ทั้งผมและพี่ฮาร์ดก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
การเมืองวงเล่า เล่าเรื่องการเมือง ทุกวงใน สไตล์คนขี้เมาท์